นะครับก็ขอเลิกขอเลิกแล้วจะกลับบ้านฉัน

ระหว่างที่มาส่งที่สถานีขนส่ง
ปรากฏว่าฝ่ายชายง้อขอคืนดี

นี่ครับนี่ลูกแตงโม มันทะเลาะกับหนูมันไปรับหนูกลับมาแล้วทีเนี้ยมันไม่ยอมให้หนูกลับบ้านเองบอกว่าหนูไม่ไหวแล้วมันไปจบกับเมียน้อยแล้วทีนี้ ไม่หนีเลยไงผมมอบแล้วเนี่ย ผมไม่หนีหรอก คนทรงตานะพี่หนูไม่ไหวแล้วพี่มาหาหนูหน่อย มามอบตัวแล้ว

ตำรวจภูทรจังหวัดตราดได้รับแจ้งเหตุนะครับ

กันที่สถานีขนส่งผู้โดยสาร

พอเจ้าหน้าที่มาถึงผู้ชายผู้หญิงคู่

ฝ่ายชายคือนายสมบัติอายุสามสิบห้า
อายุสามสิบสามปีนี่ยืนโทรศัพท์อยู่เนี่ย
จากการตรวจค้นรถกระบะของฝ่ายชายนะครับ
พบปืนลูกโม่ซ่อนอยู่ใต้เบาะฝั่งผู้โดยสารแล้วก็มีกระสุนอีกจำนวนนึงด้วยเจ้าหน้า
จึงยึดไว้เป็นของกลางนะครับแล้วก็นำตัวทั้งคู่ไปสอบสวนเพิ่มเติม
ที่สพเมืองตราดนี่ครับตอนที่ไปหาปืนนะฮะนี่แหละครับอยู่ใต้นี้

นางสาวสุพรรษานะครับภรรยาเนี่ยเล่าบอกว่า
เธอเนี่ยจับได้ว่าสามีเนี่ยแอบไปมีเมียน้อย
ก็เลยขอเลิกขอเลิกก็เก็บผ้าเก็บผ่อน
เธอเธอมาส่งฉันด้วยนะที่ขนส่งจังหวัดตราด

พอมาถึงสถานีขนส่งคุณผู้ชมครับ
สามีก็ไม่ยอมให้เธอกลับครู

กลัวนะครับว่าจะเกิดอันตรายเพราะสามีเนี่ย
มีปืนอยู่ในรถเลยโทรแจ้งตำรวจครับ

มันขู่เป็นเรื่องปกติที่เขาเคยขู่

แต่แค่ขู่เฉยเขาเคยทำร้ายเราไหม

นางสาวนกนะครับพนักงานขายตัวโดยสารนะครับ

เห็นผู้ชายเนี่ยขับรถมาส่งผู้หญิงที่หน้าสถานีขนส่ง
จากนั้นนะครับฝ่ายหญิงก็เดินลงมาซื้อตั๋วจะไปกรุงเทพ
แต่ระหว่างนั้นฝ่ายชายก็เดินลงจากรถตามมาง้อแหละ

แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมแล้วก็เลยมีปากเสียงกัน
จนกระทั่งตำรวจมาครับคุณผู้ชมครับ